คุณผู้ชมค่ะพูดมาถึงเรื่องความรักสมัยอดีต
มันไม่มีโซช่งโซเชียลมาช่วยตอบคำถามเราหรอก
ถ้านึกถึงมีปัญหาหัวใจนึกถึงใคร
คอลัมป์ดังในอดีตเลยซีรานีตอบปัญหาหัวใจ

คุณมีปัญหาหัวใจส่งไปถามเขา
นี่แล้วบอกเลยว่ามาตอนนี้
เออเรามีซีรีส์ใหม่จากไทยรัฐทีวี
ชื่อเรื่องว่าสิรานีที่รักคุณผู้ชม
แรงบันดาลใจมาจากคำถามในชีวิตจริงนี่แหละ
เอามาเสนอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่หลากหลาย
เรื่องหกราวด้วยกันและเป็นความรักแบบเข้มข้นคุณผู้ชม
แต่ว่าความพิเศษคือเพลงประกอบละครเรื่องนี้

เพลงไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย

ลูกทุ่งสาวอีสานอินดี้น้องเนยพัสวันไง
แล้วก็คุณนิกสเลอปี้เนี่ยคนที่เขาแต่งเพลงดังไง
เจ้าของเพลงฮิตร้อยล้านวิวอย่างเพลงรักควรมีสองคน
ถ้าหากเธอรู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บอก
บ่ เฮาเลิกบ่ได้
เนี่ยเจ้าของเพลงนี้เขามาร้องให้เอง
คุณผู้ชมค่ะฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ
แต่งเพลงละครเป็นครั้งแรกให้กับละครเรื่องนี้ซีรานีที่รัก
คุณผู้ชมสามารถรับชมเอ็มวีตัวเต็มได้ที่ยูทูปไทยรัฐนะ
และอย่าลืมไปดูไปฟังกันเยอะนะคะ
แล้วก็ติดตามซีรีส์ความรักสุดเข้มข้นเรื่องนี้
สิรานีที่รักทุกวันเสาร์หกโมงเย็น
เริ่มเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้

แล้วบอกเลยว่าดิฉันไปฟังมาแล้วเพลงนี้ยังไงบ้าง
ตรงกับหลากหลายเรื่องราวในชีวิตเหมือนกันนะ
ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย

ฟิลแบบว่าฉันก็มีดีมีเลวปะปนกันไปแหละ
มันก็มนุษย์ธรรมดาแต่ฟังแล้วมันแบบเจ็บจี๊ดในหัวใจใช่